มันเพิ่งเริ่มนิดเดียวเริ่มใหม่ดีกว่า

ที่เป็นข้าราชการตำรวจ มายาวนานจนกระทั่งเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
เพราะฉะนั้นงานที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืองาน
เป็นประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการ

ในวงราชการเนี่ยนะฮะ ครับ
มันต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย

เพื่อทำการศึกษาและตรวจสอบในเรื่องนี้
แต่ปรากฏว่าตั้งคนที่ไม่จบกฎหมายมาเลย

เวลาเชิญใครไปใครมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
เขาอาจจะคิดเฮ้ยเองไม่รู้เรื่องเลยนี่หว่า
มาซักอย่างนี้มาถามอย่างนี้อะไรต่าง

คน พวกนี้จะไม่มีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ของตนเอง
แม้แต่คนในพลังประชารัฐ เองก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ
มีแก่ง่อมเข้ามาเลยเดินยังไม่ไหวแล้ว

อีกคนก็ประมาณหกสิบกว่าๆเป็นพ่อค้าอยู่อุบลอย่างเงี้ยนะ
ขอมติไงกูก็มติด้วยกับมึงทั้งที่จะเล่นงานลูกพี่มึงอะล่ะ

สสนี่ มีโรคหิวแสงเหมือนกัน นะ
อยากจะเป็นข่าวนัก
พอเราเริ่มที่คุณประยุทธ์ปั๊บ
พรรคพลังประชารัฐมันจะมา
เพื่อไม่ให้พี่สรุปได้นะ

จำไม่ได้ศิละปารินา
นั้นสองคนนี้ก็เข้ามานะ

มันคนมีความรู้ไหม
ผมแล้วงงเลยไม่มีความรู้ปรินาเลยแม้แต่แม้แต่ที่ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าผิดกฎหมาย

คุณศิระกับปรินาก็ไงก็มาป่วนผม
หาว่าผมนะรังแกคุณประยุทธ์ทำให้กรรมาธิการมันป่วน นะ

ผมก็ส่งเรื่องไปไปศาลรัฐธรรมนูญ ว่าศิระนะขาดคุณสมบัติ
ส่งเรื่องจริยธรรม ไปให้ปปชนะครับ
มาดูเรื่องของท่านนี้บ้างค่ะคุณเอ๋ปารีนา
ยุติปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ ผลให้ผู้คัดค้านเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งว่าจะเป็นสสหรือสว
สองคนตอนนี้ตายไปแล้ว
ก็ใช่สิ ผมมันความผ่านความเป็นความตายมาเยอะ
แล้วนะใช้อาวุธต่อสู้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะนะ จนกระทั่ง
ปากกามาที่วันนะพวกเนี้ยเคยมีอะไรอย่างผมบ้างไหม ไม่เคยเคยไปยิงโจรปล้นธนาคารที่ล็อกผู้หญิงเป็นตัวประกันไหม
มีอาวุธปืนอยู่คุณก็ปล้นผู้หญิงแล้วเท่านั้น
การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
ใช่ไหม นะถ้าเป็นผมผมอยู่ผมบอกผมก็ยิงกระบาลคุณให้ฮะ
เพราะผมใช้อาวุธปืนเป็นนี่ใช่ไหมคนอื่นอาจจะใช้ไม่เป็น
ผมคงไม่เห็นมีเนี่ย นะไม่โดนใช่ไหมถ้าไปผมจะไปสั่งสอนมันอีก ที่ผ่านๆมานะเราไปพิจารณาตัวเองแล้วนะ
สำหรับพี่คิดว่าคุณพอได้แล้วนะคุณทำให้ประเทศชาติล่มจมเสียหายมากแล้วนะครับ ถ้าประเทศไทยเริ่มต้นอย่างนี้นะ ไม่ยุบสภาไม่อยู่ในหัวสมองเลย
ถามว่ามีสักกี่คนในห้องนี้ที่เคยเป็นรัฐ